คุณผู้ชมที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรีมันมีนาทีชีวิตเกิดขึ้น
กระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วปรากฏรถคันข้างหน้าเอ้าจะรอเลี้ยว
หลบไม่ทันแล้วทำไงดีหักป้าบเข้าไปพุ่งเข้าปั๊มน้ำมันกวาดเรียบเลยค่ะ
นี่ค่ะถามว่ามาเร็วขนาดไหนขนาดป้ายข้างหน้าที่สอยไปแล้วเอาไม่อยู่อะค่ะ
มาด้วยความเร็วรถจอดรอเลี้ยวเขาหักซ้ายเข้ามาปุ๊บนี่กวาดป้ายกวาดเสาแล้วพุ่งเข้ามาเด็กปั๊ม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
เขาล้มเลยนี่เขาเจ็บสะโพกเลยนะคะกระบะยังไปต่อนั่นน่ะเห็นไหมคะ
ว่ามาเร็วและแรงมาก มาเร็วและแรงจริงจริงนะคะ
กระบะคันนี้บอกทะเบียนก่อนแล้วกันเดี๋ยวคุณผู้ชมสงสัย
บยหกศูนย์แปดเก้า ปราจีนบุรีนะคะ เสียหลักเพราะว่าต้องหักหลบรถเก๋งที่เขารอเลี้ยว
แล้วตัวเองมาด้วยความเร็วก็เลยพุ่งเข้ามาในปั๊มหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เนี่ยคนที่เขาวิ่งหนีเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่เขาเห็นทรงแล้วเขาวิ่งก่อนเลยเนี่ยนะคะ
ชื่อนายมนชัยบุญชิตอุตส่าห์หนีไปการแล้วกระบะตามมาอีก
เขาก็เลยเสียหลักล้มลงเหมือนกันสะโพกกระแทกพื้นบาดเจ็บไปเลยอะค่ะ
นายมนชัยเล่าบอกว่าคนขับเหมือนจะเมาด้วยนะเพราะไม่ยอมลงจากรถเลย
รอจนประกันมาถึงยอมลงแล้วคนขับไม่ใช่คนธรรมดาด้วยค่ะ

เขาบอกชาวบ้านก็รู้พฤติกรรมกับกิติศัพท์ประมาณนึงแหละ
เพราะเห็นว่าถูกย้ายไปหลายพื้นที่
ทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะเขามีการไปแจ้งความที่สภ.เมืองปราจีนบุรีไว้แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
วันที่สี่มีนาคมเขาบอกเรื่องมันยังเงียบอยู่เลย
ไม่มีใครติดต่อมาไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าบริษัทประกัน
ก็เลยกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ เห็นรถเก๋งคันสีขาวจอดอยู่ แล้วพักหนึ่งก็มีรถตามตูดมาเหมือนกับว่าเขาจะตกใจหรืออะไร ไม่ทราบนะ เป็นรถกระบะ แล้วก็เขาก็เลยหักหลบ แล้วเข้ามาชน ตอนแรกเข้ามาชนป้ายก่อน แล้วก็มาชน เสาไฟ เป็นรถ รถกระบะหรือ รถกระบะครับ
ปอร์ตไลท์ครับผมแล้วก็เสียหลักเข้ามาในปั๊ม ตอนแรกคิดว่าจะมาชนที่ตู้จ่ายแต่เขาหักออกมา
แล้วผมก็นั่งอยู่นี่เห็นท่าไม่ดีผมก็เลยลุกออกไปทางนู้น
แล้วเขาก็ตามไปเกือบจะชนผม
ผมก็เลยล้มออกไปทางโน้นแล้วเขาก็อ้อมไปข้างหลัง
แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่ารถเขาพังเข้าไปต่อไม่ได้

ใช่ค่ะแต่ว่านี่เขาก็เจ็บไปเหมือนกันนะล้มสะโพกกระแทกอะ ครับ